เจ้าของร้านชาบูที่เชียงใหม่
ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก่อนเปิดร้านก็ต้องไปไหว้สารพระภูมิก่อน
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มันขายดิบขายดี

เฮ้ย หายเกลี้ยงสารเลย

เออตุ๊กตาปู่ย่าหายหมดเลย
ช้างม้าวัวควายที่เคยบูชาหายหมดเลย
แม้กระทั่งก้านทูบที่เคยปักมันก็ไม่มี

เขาก็งงว่าเอ้าคือโจรใช่ไหม
หรือยังไงขโมยไปทำไมอะไรแบบนี้นะฮะ

ถ้าสมมุติว่าเขายกไปได้จริง
ดิฉันว่าใจเขาอยากยกไปทั้งศาลนี่แหละ

ประกาศใครหลอยปู่ย่านางรำช้างม้าวัวของร้านไป

เขาว่าเข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ดี
แต่ก็ไม่เห็นว่าต้องทำกันขนาดนี้
ก็ไปคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณอรุษ

ก็จะไปกราบไหว้บูชาศาลก่อนนะ
แต่ล่าสุดเนี่ยคือสักพักหลังมาเนี่ย
ไปไหว้ทีนึงเอ๊ะตุ๊กตาหายตัวนึง
ไปไหว้ทีนึงเอ๊ะของมันหายค่อยน้อยลงน้อยลงนะฮะ
ตอนแรกก็ไม่เอกใจมันหายสัปดาห์ละชิ้นนะฮะ

เอาปู่ย่าไปไว้ไหนแล้วนะฮะที่ไหว้อยู่ทุกวันนะ
นางรำช้างม้าวัวก็หายหมดแม้แต่ข้างก้านทูบที่เคยปักเอาไว้มันก็หาย
เหลือแต่กระถางทูบให้ดูต่างหน้าก็เลยถ่ายภาพมาโพสต์ตามหาแบบนี้
นะคุณอรุษเขาบอกว่าตอนนี้สืบหาไปเจอตัวขโมยแล้ว
สุดท้ายมันเป็นชายเร่ร่อนคนหนึ่งสติไม่สมประกอบ
ระแวกนั้นแหละแล้วก็ไปถามว่าเอาของผมไปทำไมพี่
เขาตอบว่า เขาบอกว่าก็ชอบเอาไปเก็บสะสมไว้ เออ อ๋อเหรอ
อยากเอาไปเก็บไว้เขาก็เลยอ้าวก็สติไม่ดีก็เลยอ้าว
ไม่เป็นไรไม่ติดใจเอาความ ก็จะทำ ก็จะให้ว่าไงอะเนาะ
ยังไงได้ล่ะก็ต้องไปซื้อมาใหม่บูชากันใหม่ไปซื้อตุ๊กตาปู่ย่าช้างน้ำมาใหม่
อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา นะครับ แต่ว่าก็ต้องไปบอกคนที่เอาไปด้วยนะ
ผมซื้อมาชุดใหม่แล้วนะอย่ามาเอานะ ไม่ใช่เห็นคอลเลกชันใหม่มาเอาอีกนะ เออ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้นะนะคะ